พวกเราเนี่ยพวกข่าวเช้าเนี่ยเป็นพวกบ้าพลัง
การเปิดหน้าครั้งแรกของผมจำได้จนทุกวันนี้สามสิบเทค
กว่าจะได้สกู๊ปครึ่งออกมา
พี่ช่างภาพแทบจะแบบเลิกคบกันไปแล้ว สามสิบ

แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะอยากเป็นนักข่าว
เริ่มต้นตัวเองด้วยข่าวทีวี แล้วก็อยู่กับทีวีมาโดยตลอดเลย
และได้ทำข่าวแรกก็คือข่าวการเมือง
พอข่าวการเมืองทุกอย่างในโลกใบนี้ทุกอย่างในประเทศไทยเนี่ย

มันคือทำเรื่องยาวให้สั้น มันคือทำเรื่องยากให้ง่าย
ทีวีมันคือการรวมทุกศาสตร์แขนงศิลปะเนี่ยเข้ามาอยู่ในศาสตร์เดียวกัน
ดังนั้นเนี่ยการที่อยู่ในจุดที่ยากที่สุดของข่าวทีวี
มันเลยเป็นเป็นโจทย์ที่โอ้โหสุดสุดหิน ผ่านยากมาก
การเปิดหน้าครั้งแรกของผมจำได้จนทุกวันนี้สามสิบเทค
กว่าจะได้สกู๊ป ห้า นาทีครึ่งออกมา
พี่ช่างภาพแทบจะแบบเลิกคบกันไปแล้ว
คือเปิดหน้า สามสิบ เทคพี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยไม่ได้ไม่ผ่านเอาใหม่
เอาใหม่สามสิบ take แบบโคตรท้อเลย
ไม่มีโจทย์อื่นเลยฮะไม่ได้ก็ทำใหม่
ไม่ได้ก็ต้องทำให้ได้ มึงต้องทำให้ได้
ผมเป็นผู้สื่อข่าวผู้ประกาศข่าว

พี่ต้นทำงาน หก วันในไทยรัฐทีวี
ก็คือไปประชุมข่าวตีหนึ่งเพื่อที่จะกองบรรณาธิการก็เอาข่าวมาวางวางวางแล้วก็มาคัดเลือก
กระบวนการคัดเลือกกับพี่ต้นก็จะเป็นคนยอดสุด หัวสุด
ในการที่จะเคาะว่าแต่ละข่าวข่าวไหนต้องเล่น ข่าวไหน ไม่เล่น แล้วก็ มีขอตังค์ ไปกินด้วย
จากนั้นมาก็พอเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการที่เขียนข่าวต่างๆ
ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะ ข่าวไม่ใช่มาถึงเอาเลยยึกยึกยึกยึกไม่ได้
มันต้องผ่านกระบวนการคิดกลั่นกรองคัดเลือก วางน้ำหนักข่าว
สมมุติมาข่าวน่าสนใจเล็กๆเนี่ยสั้นๆเนี้ยเราจะเติมยังไง
ให้มีความสนุกให้มีความสร้างสรรค์และให้มันรอบด้าน
จากนั้นมาก็ตีสาม ก็เริ่มกระบวนการเขียนข่าว
เพราะฉะนั้นข่าวที่ออกมาแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าจบด้วยนะ
ข่าวที่ออกมาแล้วเนี่ยถ้าหากมันไม่รอบด้านเนี่ย
ผมตีกลับไปให้เขียนใหม่ หรือตีกลับไปให้เติมมาใหม่

ตีห้าสิบห้าข่าวเราเข้าตีห้าครึ่งก็พอดีเลยฮะ
ไปนั่งรอในสตูดิโออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ก็จะเข้าสู่กระบวนการเริ่มตีห้าครึ่งเริ่มอ่านข่าว
ปุ๊บปุ๊บจบห้องข่าวหัวเขียวก็เป็นข่าวเช้าหัวเขียวผม
ถึงแปดโมงครึ่งหลังจากแปดโมงครึ่งเสร็จแล้วเนี่ย
พี่กรรมาธิการถ้าข่าวมีปัญหายังกลับไม่ได้นะ
ประชุมกันก่อนเฮ้ยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ข่าวพี่มันเป็นแบบนั้น
เข่าที่ผมเสริมแบบนี้ถ้ามันไม่ได้แบบที่ผมคิด
ทำไมไม่ได้อย่างที่เราคุยกันไว้ก็ต้องมาประชุมกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยแปดโมงครึ่งกลับไม่ได้ เจอกันก่อนอีกอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง
พอเสร็จจากนี้แปดโมงครึ่งเก้าโมงเอาละค่อยกลับบ้านอย่างน้อย
เพราะว่าถ้าสว่างมากกว่านี้ขับรถไม่ไหวขับรถไม่ถูกละ
ว่างของผมเนี่ยก็จะมาประจำการอยู่ที่ร้านกาแฟ
ผมเป็นบาริสต้าด้วย เป็นเจ้าของร้านกาแฟด้วย
วันหยุดของผมคือการได้สร้างรอยยิ้มให้กับคนชิมกาแฟ
การทำข่าวก็เหมือนกับการเสิร์ฟกาแฟ ดีๆให้กับคนชิม
กว่าจะเป็นกาแฟแก้วนี้มันผ่านการคัดสรรสายพันธุ์ยังไง
พอได้เมล็ดกาแฟที่หอมดีขนาดนี้แล้ว
บาริสต้าคุณชงข่าวนำเสนอกาแฟนี้ได้ดีขนาดไหน
ดังนั้นการที่เราอยู่กับทีวีข่าวทีวี
แล้วเรามีโอกาสทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง

ที่ได้สัมผัสทั้งสองสิ่งพร้อมๆกัน
ชงข่าวด้วยชงกาแฟด้วยชงกาแฟเสร็จก็มาชงข่าวต่อ

ซึ่งรับผิดชอบดูแลข่าวภาคเช้าของไทยรัฐดูทั้งหมดเลยนะฮะ

นั้นก็เราก็อยากจะทำให้เราไปยืนอยู่ใน
ซึ่งทีวีมันมีเป็นสิบสิบช่องอะนะการที่จ
อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกอะขนาดแค่ หกเจ็ด ช่องอะ

เพราะฉะนั้นตัวแข่งขันตัวโจทย์ต่างๆเนี่ยมันยิ่งยากเข้าไปอีก
ไม่ง่าย ชีวิตจริงไม่มีใครยอมเราหรอก
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้เขารู้เรา

ดังนั้นวันนี้สูตรสำเร็จอ้าวทำข่าวนี้แบบนี้นะ

ดังนั้นเราต้องมีการปรับตัวตลอดเวลา
ถ้าหากสู้แบบนี้และยังไม่ชนะ

เปลี่ยนจนกว่ามันจะมีความเสถียรมากขึ้น
แล้วเราค่อยหาหลักเหล่านี้ลุยกันต่อไป
ก็ต้องสู้ต่อไม่มีคำไหนที่เราจะไม่สู้
แล้วไม่มีวันไหนที่เราจะหยุดรับรู้การเปลี่ยนแปลง
เราต้องเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะปรับและเปลี่ยน

ได้ดูในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเช้านี้

เราเหมือนเป็นเพื่อนคอยเล่าข่าวให้พี่ฟัง

ฟังแล้วอ๋อ รู้เรื่องแล้ววันนี้ โลกทั้งใบอยู่ในมือเราแล้ว นะคะก็ต้องมีการตรวจสอบ

ถ้าหากหากผมยังอ่านข่าวรู้สึกว่ามันน่ารำคาญมันน่าเบื่อ

ท่านผู้ชมสามารถบอกผมได้ทุกเมื่อผมพร้อมที่จะปรับตัว
ปรับปรุงเพื่อให้ข่าวเนี่ยออกมาใกล้ชิด
และท่านผู้ชมดูข่าวแล้วมีความสุขที่สุดครับ
ท่านผู้ชมดูข่าวแล้วมีความสุขที่สุดครับ